ข่าวนี้นะเอาจริงคือในสามคนคนที่น้ำแข็งเป็นห่วงที่สุดก็คงจะเป็นคนทางขวามือน้ำแข็งก็คือพี่เบิร์ต

ก็นี่ไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับคุณครูจริงคุณครูท่านนี้เกษียณแล้วนะคะ

ทานข้าว ทานข้าวแล้วก็ดื่มน้ำตามแต่ไอ้ จังหวะดื่มน้ำตามอะเหมือนมีอะไรแบบติดคอ อ่า อ๋อ
เนี่ยคุณผู้ชม ทีแรกก็เข้าใจอย่างนั้นดอม ยิ่งดื่มน้ำก็ยิ่งติด แล้วตอนนั้นคุณครูคิดว่าตัวเองจะไม่รอดแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวแล้วอันนี้เป็นห่วงพี่เรื่องอะไรเนี่ย
ไม่เพราะอะไรรู้ไหมสิ่งที่ติดอยู่ตรงนั้นมันคือฟันปลอม

ก็ถึงบอกไงว่าเวลาอันไกลอันใกล้ไม่รู้เกิดพี่ต้องใช้ขึ้นมา
อันนี้คือน้ำแข็งเขาห่วงพี่ล่วงหน้า

นี่แหละโหดอมแล้วฟันปลอมอะเอาจริงผู้สูงอายุที่ใส่คือบางคนก็ใส่แบบซี่นึง

สามซี่แล้วแต่ของพี่แพลนไว้หรือยังจะกี่ซี่
โอ้ขอโทษไม่อยากจะคุยเดี๋ยวคุยหลังข่าว
ได้แต่ให้ดูข่าวนี้ก่อนนะ
ข่าวนี้นะคุณผู้ชมคุณครูสุภเริกมาลาค่ะอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นอดีตครูชาวสะบัวที่ท่าสารานครศรีธรรมราชเล่าเรื่องเฉียดตายเลย
โอ้โหคุณครูเรื่องใหญ่นะเนี่ยนอนโรงพยาบาลขนาดนี้ค่ะใช่
เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาที่ผ่านมาเนี่ยนะกินข้าวเย็นเสร็จป๊าบ
ดื่มน้ำตามกินยาหลังอาหาร
คิดว่าเป็นเศษอาหารดื่มน้ำดื่มน้ำตามไปอีกหลายแก้วเลย อา
ปรากฏว่าตอนนั้นยังไม่รู้นะว่าฟันปลอมหลุดติดคอ
ที่มันติดอยู่มันไม่ได้ลงไปเลยทำไงดีอะเอาเมียก็มาช่วยลูกก็มาช่วย
เมียถามเลยเธอฟันปลอมเธอหายไปไหนอะ

ที่อยู่ที่คอแน่เป็นซี่หน้าด้านล่างดอม

ก็บอกว่ารวมแล้วใส่ไปมันไม่กระชับเหมือนเดิม

ใช้มานานสิเป็นสิบปีแล้วพี่เบิร์ตมันก็หลวมเป็นธรรมดา
ทีนี้ก็เลยรีบขับไปส่งขับรถไปส่งโรงพยาบาลท่าสารา
เอ็กซาเรย์ดูเจอเลยติดอยู่ที่หลอดอาหาร

ก็ต้องให้อะไรหมอศัลยกรรมแล้วก็หมอหูคอจมูกห้าคน
ช่วยกันเอาฟันปลอมออกส่องกล้องอยู่หลายชั่วโมงเลยล่ะค่ะ
กว่าจะดึงฟันปลอมออกมาจากคอของคุณครูได้อย่างปลอดภัย
แต่สิ่งที่ตามมาน่ะดอม คือตอนดึงออกมามันอืม
มันก็ไปเสียดสีแล้วทำให้หลอดลมอักเสบ
ใส่ท่อช่วยหายใจทรมานมากนะ
ตอนนอนรักษาตัวนี่รักษาตัวอยู่หลายวันเลย
ดังนั้นเลยจะฝากเตือนไว้ค่ะ
สำหรับใครที่ต้องใส่ฟันปลอมว่าต้องสำรวจฟันปลอมของเรา
ถ้าเกิดว่ามันหลวมมากใช้มานานไปหาหมอฟันนะ
เพื่อจะได้แบบเออไปแก้ไขทำอะไรใหม่นี่นี่เห็นไหม

แล้วเมื่อเดือนที่แล้วครบกำหนดผมไปหาหมอฟัน
นะครับก็คิดว่าโอ้โหครั้งนี้คงจะต้องแบบ
ขูดหินปูนดูฟันผูนู่นนี่นั่น
ใช้เวลาตรวจฟันแค่หนึ่งนาที
คุณหมอบอกว่าฟันคุณสะอาดมาก
แล้วก็หินปูนแทบจะยังไม่ขึ้นเลย
ฉะนั้นอีกหกเดือนค่อยเจอกันใหม่
ก็แปลงฟันนะครับให้ถูกวิธี

เพราะเศษอาหารบางทีมันติดอยู่ตามซอกฟัน

เดาว่าที่พี่น้ำแข็งเป็นห่วงก็คือ

เออเดี๋ยวจะ ว้าวุ่น เอา ฟันจะ ร่วงก่อน คือ ฟันยังแข็งแรงแหละแต่ฟันร่วงไปก่อนเงี้ยเหรอ เออ อ่าเออ